ก็คือที่จังหวัดจันทบุรี
ไปเมืองจันทร์ไปเมืองจันทร์หน่อยสิ
มานี่เลยจุดชมวิวเจดีเขาพลอยแหวนค่ะ
พิกัดอยู่ที่หมู่สี่ตะบนพลอยแหวนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรเจดีเขาพลอยแหวน
แล้วขอโชคลาภที่ศาลแม่ย่าพุทธาค่ะ
นี่ค่ะดูเป็นลักษณะแปลกเหมือนกันเนาะ
เป็นหุ่นตุ๊กตาแล้วก็เหมือนกับใส่สบงจีวรพระแบบนี้ค่ะ

เพราะหลายคนเคยมาขอโชคขอลาบแล้วประสบผลสำเร็จดังใจหวัง
แล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อสักครู่นั้นก็คือเนรน้อยสององค์
หลายคนก็มากราบไหว้เหมือนกันนะวิธีการก็คือจะต้องจุด
พร้อมด้วยดอกไม้ และน้ำจากนั้นก็ยกมือขึ้น ขอพรตั้งจิตอธิษฐานตามความเชื่อได้เลยพอขอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอา อืม

มือให้เอามาล้วงลูกบอลในหายเสี่ยงทาย
ล้วงขึ้นมาแบบนี้นี่ลูกบอลเขาเบล่มเบอร์เริ่มเลยนะคะ

เขาว่ากันว่าล้วงออกมาแล้วยังไงคุณคะ

เดี๋ยวถ้าไปพูดว่าผมตาบอดสีออกอากาศ
เดี๋ยวขนส่งเขาจะมายึดใบขับขี่
คุณเห็นสีเขียวแต่คุณไม่เห็นสีฟ้าได้ไงเนี่ย

มันก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลไงบางคนเห็นต่างกันไปก็แล้ว
แต่คุณผู้ชมเราเอามาฝากกันเผื่อว่าใครไปจันทบุรีจะได้แวะขอพรกัน
ที่เจดีเขาพลอยแหวนค่ะ